สำหรับข้าวที่ปลูกในประเทศไทยนะคะ มีการพัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆ
ในขณะเดียวกันก็ทำให้ข้าวสายพันธุ์โบราณเก่าๆอายุเป็นร้อยปีที่เริ่มสูญหายไปแล้วนะคะ
ทำให้ครูและก็นักเรียนโรงเรียนโนนสะอาดชุมแสงวิทยาจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ได้ร่วมกันทำนาข้าวที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะคะโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ การทำนาในสถานศึกษาเพื่อที่จะอนุรักษ์พันธุ์ข้าวตามโครงการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นส่วนหนึ่งนะคะสำหรับกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของโรงเรียนโนนสะอาดชุมแสงวิทยาในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
นอกจากการทำนาแล้วคุณครูและก็นักเรียนก็คิดโครงการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นเมือง
เนื่องจากพบว่าพันธุ์ข้าวพื้นเมืองที่เคยรู้จักตอนนี้เริ่มสูญหายไปแล้วนะคะ แล้วก็เยาวชนรุ่นหลังไม่รู้จักด้วย
ครูและนักเรียนก็เลยช่วยกันสืบหาจากท้องถิ่นและก็กลุ่มเครือข่ายในภาคต่างๆ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย
รวบรวมระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ สามารถรวบรวมพันธุ์ข้าวได้กว่า ยี่สิบ ชนิดนะคะ
ซึ่งครูสุรพัฒน์ติวสร้อยนะคะ ได้บอกว่าพันธุ์ข้าวที่รวบรวมไว้ชื่ออาจจะแปลกๆหน่อย
นะคะ ข้าวห้างสองปีก ข้าวเหนียวดำลืมผัว ข้าวแสนสบาย ข้าวกล่ำเปลือกขาว ข้าวก่ำกาดำ และข้าวปิ่นทอง
ซึ่งเคยปลูกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เป็นพันธุ์ข้าวทั้งหมดนี้นำมาปลูกในแปลงนาของโรงเรียน ครับ
เพื่อเก็บเป็นข้อมูลในการขยายพันธุ์ต่อไปในอนาคตค่ะ

ใช่ค่ะ ซึ่งนายคมสันฐานกลางสุยผอโรงเรียนได้กล่าวชื่นชมคุณครูสุรพัฒน์
บอกว่าเป็นครูที่มีความสนใจเรื่องข้าวมานานแล้วแหละแล้วก็อยู่ในกลุ่มนักอนุรักษ์ข้าวไทย
โดยพานักเรียนทำนาในโรงเรียนและที่ผ่านมาได้รับความช่วยเหลือจากชุมชนเป็นอย่างดี
เพราะว่าทางชุมชนนั้นเห็นถึงความตั้งใจจริงของโรงเรียนนี้ในการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวค่ะ